ไปเที่ยวสระน้ำน้ำเย็นแต่ใจมันไม่เย็น

ดูถ้าจะดีกรีเยอะแล้วด้วย
เขม่นกันคราวนี้วางมวยกันสิครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะนั่นนะครับดูเห็นอยู่ไกลนะฮะ

ผู้ชายที่ถอดเสื้อกับผู้ชายสวมเสื้อสีดำ
โดยมีพักพวกทั้งสองฝ่ายกับกาดอีกสองคนนะ

จนไอ้ฝ่ายที่เนี่ยฮะไม่ใส่เสื้อเนี่ย
ล้มกลิ้งไปบนน้ำนะครับ
จังหวะนั้นเนี่ยมีผู้ชายสวมเสื้อลาย

เห็นชัดอยู่นะครับ
โจรเขาถีบซ้ำแล้วยังไม่หยุดแค่นั้นนะ
พอผู้ชายที่ถอดเสื้อถูกช่วยให้ลุกขึ้นมาได้ไม่หยุดครับ
ผู้ชายเสื้อลายขวางพุ่งเข้าไปต่อยอีก
จนกระทั่งผู้ชายที่ถอดเสื้อไม่ยอมไม่ยอมนะฮะ
พุ่งสวนเข้าไปใส่เหมือนกันเนี่ยฮะ
พยายามห้ามแล้วเอาไม่อยู่จริง
ดูกันชัดจะเห็นว่าผู้ชายคนที่ไม่ใส่

สักสามสี่คนได้รุมต่อยอยู่นั่นต่อยอยู่นั่นน่ะ

พยายามจะพุ่งฝ่าแนวกั้นออกมานะฮะ

ถึงจะมาคนเดียวแต่พลังเยอะซะละเกิน
ออกการฮึดฮัดฮึดฮัดนะฮะ

กาศเป็นเสื้อเสื้อกั๊กดำอะ
โอ้โหตั้งหลายคนจนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ

มากับเพื่อนมาช่วยกันห้ามอีกแรงหนึ่ง
ดูแล้วเหตุการณ์นี้คงจะไม่มีคนที่เจ็บมาก
อาจจะแบบฟกช้ำดำเขียวที่ต่อยกันนิดหน่อย

เพราะดูแล้วนะน่าจะเมากันทั้งสองฝ่ายฮะ

ยังเอาไม่อยู่ ทลาจะมาบวกตลอดเวลาเลยอะ

ยังจะถลาไปบวกเขาอีก กาดต้องล็อกคอเลยอะ
ครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนายสาธุพลกิ่งถา
อายุยี่สิบเก้าปีพี่ก็เป็นคนถ่ายคลิปนี้นะฮะ
เล่าบอกว่าไอ้จุดเกิดเหตุเขาเรียกว่าร่มไผ่แอ่นไซย้อย
คืออะไรอะอ๋อมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
มีซุ้มอาหารริมลำทานไปเที่ยวกับเพื่อนสี่คนได้
ปรากฏว่าจังหวะนั้นกำลังจะถ่ายภาพถ่ายวีดีโอไง
ไปจับภาพว่ากลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีปากเสียงกันด่าด่ากันนะครับ
โดยเฉพาะผู้ชายที่ถอดเสื้อเนี่ยโอ้โหดูท่าทางคล้ายคนเมา

ทั้งสองฝ่ายแลกหมัดกันชนละมุนอย่างที่เห็นนะครับ
จนมีแม่ค้าพ่อค้าพลเมืองดีทนไม่ไหว

แล้วพอดีเขามีเรื่องกันฝั่งนู้นครับอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถ่ายครับ
ก็ มองเฉยก็มีแต่คนมองก็มองเขาก็เป็นอะไรกัน
ตอนแรกคือมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ที่เราหันไปมอง
คือเหมือนมีปากเสียงก็ทะเลาะกันด่ากันหรือยังไง
เขาจะเขาจะต่อยกันครับผมก็เห็นแบบแยกกันออกมานะครับ
อืมอืม ครับผม
แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ถ่ายก็เลยมองเฉยครับ
ก็เอาคนที่ถอดเสื้อมานั่ง ที่หนึ่งนะครับ
ครับผม แล้วก็ ค่ะ

เขาก็เลยแบบ ไปต่อยกันบนตรงนั้นครับ
ก็น่าจะเมาเลยครับน่าจะมีแต่คนเมาแหละ
คนถอดเสื้อน่าจะเมานะครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมจะสงสัยว่าแล้วที่นี่เขามีการกินเหล้าเมายากันได้ด้วยเหรอ
สถานที่ท่องเที่ยวนี้ อ๋อมีสองอย่างครับ
คือพกไป อืม พกไปกับร้านแถวๆนั้นก็มีขายฮะ อ่า
ใครสงสัยว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้กินเหล้าได้ด้วยหรือเปล่านะฮะ